ถามคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติไปรถติดอยู่กลางสี่แยกไฟแดง
ในเมืองหลวงอย่างนี้นี่แหละแล้วอยู่ดีคุณผู้ชมอยู่ในรถนะ
ปังปังปัง มีคนยิงปืนอยู่นอกรถ

ก็ต้องหมอบต่ำแล้วฮะถ้ารถติดมันขยับไม่ได้
แล้วผู้เสียหายก็บอกแบบนั้นเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
โอ้ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างอยู่กับเจ๊อยู่กับเจ๊อยู่กับเจ๊อยู่กับเจ๊ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อะไรอะ

แม่เบี่ยงไปฝั่งนู้นดิ เฮ้ยเขายิงกันอยู่

นี่แหละค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาพูดอย่างในคลิปเลย
คือเขาสงสัยแล้วแหละว่ารถคันนั้นทำอะไรกันด้านหน้า
มีผู้ชายอยู่รอบข้างรถหลังจากนั้นหลังจากที่เธอพูดไปได้แป๊บเดียวปุ๊บ
เสียงปืนดังขึ้นแล้วเธอก็พูดกันอยู่ในรถว่าเฮ้ยเขายิงกัน
เสียงปืนที่เรานับได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า นัดคุณผู้ชมคะ
ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์จอดรถติดไฟแดงอยู่แยกห้างแห่งหนึ่ง
แถวๆบางแคเหตุการณ์นี้ระทึกจริงๆแล้วก็มีรถหลายคันอยู่บริเวณโดยรอบค่ะ
ซึ่งมีผู้ชายกำลังล้อมรถเก๋งคันหนึ่งอยู่ด้านหน้า
เล็งปืนไปที่ล้อของรถเก๋งคันนั้นยิงสนั่นขึ้นหลายนัด
ตัวเธอเองที่พูดคนในคลิปเนี่ยนะคะขับรถมาทางขวาสุด
กำลังจะตีรถเข้าทางซ้ายเพราะว่าจะต้องเบี่ยงออกไปเส้นทางพระรามสอง
แล้วเธอเห็นผู้ชายที่เล็งปืนไปด้านหน้ารถคันสีขาวจากนั้นรถเก๋งคันสีขาวลักษณะเหมือนพยายามจะหนีแล้ว
ก็ขับเบี่ยงไปชนรถที่อยู่ด้านหน้า แล้วมีรถพังเสียหายหลายคัน กล้องวงจรปิดอีกมุมใกล้กับที่เกิดเหตุก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ชาวบ้านแถวนั้นแตกตื่น

นี่อีกมุมหนึ่งค่ะคุณคนที่เป็นแม่คงแม่ค้าแถวนั้น ครับ
สุดท้ายคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันคือการติดตามจับกุมพ่อค้ายาเสพติดของเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
ของกองกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามยิงสกัดยางรถยนต์ของพ่อค้ายาเสพติดที่พยายามติดตามตัวมานาน
แล้วรถเก่งของผู้ต้องหาขับชนท้ายรถของชาวบ้านพยายามที่จะเปิดทางหนี
มีรถยนต์เสียหายของคนแถวนั้นนะคะหกคันด้วยกัน
หนึ่งในผู้เสียหายอย่างที่บอกบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ทำอะไรไม่ถูกพูดเหมือนคุณคิงว่า หมอบอย่างเดียวค่ะครับ
โอ้โห โอ้ดูสภาพรถสิฮะ